เอาล่ะคุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะคุณผู้ชม
อย่าคิดว่าเรื่องในสภาไม่ใกล้ตัวเรานะ
ใกล้นะฮะเพราะเมื่อวานมีการตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับปมวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ
คนที่ถามคือนายพิธานายพิธาหัวหน้าพักเก้าไกร
ปรากฏว่าโดนเทไม่มีคำตอบ
จริงตั้งกระทู้ถามนายกตกลงใครเป็นตัวแทนนายกในการที่จะมาคลี่คลายประเด็นนี้
ไม่มีมันก็เลยพาดพิงไปถึงเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของรัฐสภา
กับกลไกการตั้งกระทู้และการตอบกระทู้นะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับตำแหน่งที่ได้มาด้วยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยไม่ว่าจะได้มาโดยวิธีการใดครับ มันมี ครับ
ต้นทุนทั้งนั้น ต้นทุนคือ ความอดทนที่จะฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์
อดทนที่จะฟังความเห็นต่างอดทนที่จะฟังเสียง เสียงตำหนิเสียงไม่เห็นด้วย
พูดภาษาชาวบ้านก็คืออดทนที่จะฟังเสียงด่า
ถ้าอดทนกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
มีตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ก็จะจมอยู่กับความหงุดหงิด
จมอยู่กับอารมณ์ที่ขุ่นมัว
ถ้าข่มใจได้ข่มอารมณ์ได้ก็ดีไป
แต่ถ้าข่มไม่ได้มันก็พุ่งพลาดระเบิดออกมา
ระเบิดออกมาแล้วเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อน
อยู่ในสภาพเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ผมเอาเรื่องนี้มาเกริ่นนำเพื่อจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมันมีหัวข่าวใหญ่
ที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องอดทน
เพราะเจอเข้าเต็มเหมือนที่คุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ท่านดูหัวข่าววันนี้สิครับ
รองประธานสภาเดือด เซ็งบิ๊กตู่
ชิ่งตอบกระทู้เตือนให้เห็นหัวสภาบ้าง
นี่เป็นเหตุเกิดในสภา
เกิดในช่วงที่สสพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ตั้งกระทู้ถามนายกเกี่ยวกับเรื่องแนวทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
เนื่องมาจากวิกฤตพลังงานวิกฤตน้ำมันแพง
ปรากฏว่าพอถึงเวลานายกไม่มาตอบครับ
แล้วไม่มีใครที่จะตอบแทนนายกด้วย
กระทู้ก็ถามตอบกันไม่ได้สิครับ

สสพิธาซึ่งเป็นคนถามเนี่ย
หัวหน้าพักเก้าไกลเขาบอกว่าผมเป็นสอสอมาสี่ปี
ยังไม่เคยเห็นนายกมาตอบเรื่องของแพง

ขอฝากท่านประธานให้นายกทำตาม

เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปากท้อง
เป็นความทุกข์ร้อนของประชาชน
ประเด็นนี้มาได้รับการเปิดเผย
เอาทีหลังว่าที่นายกมาไม่ได้เนี่ยนายกได้มอบหมายให้รัฐมนตรีคลัง
คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์ ไปตอบกระทู้แทน
รัฐมนตรีอาคมไม่ว่าง ก็มอบหมายต่ออีกทอดหนึ่ง
ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณสันติพร้อมพัฒน์มาตอบแทน
แต่เพราะอะไรก็ไม่รู้ รัฐมนตรีช่วยสันติก็ไม่มา
ตรงนี้แหละคือที่มาของวาถะที่รองประธานสุชาติ
หนังสือพิมพ์หยิบมาพาดหัวกันเกือบทุกฉบับเมื่อเช้าเนี่ย
ที่รองสุชาติบอกว่า ท่านนายกควรจะให้เกียรติสภาหน่อย
ถ้าติดภารกิจก็ควรมอบหมายให้บุคคลที่มาตอบได้
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือรองนายกได้ไหม
หรือใครก็ได้ที่มีความรู้ที่จะมาตอบได้

แล้วก็มีประโยคนี้ครับ
กำชับว่าการมอบหมายอย่าสั่งเหมือนทหาร
คือสั่งไปแล้วถือว่าจบกันแบบนั้นมันไม่ใช่
แต่ขอให้สั่งเหมือนนักการเมือง
คือต้องสอบถามกันหน่อยว่า
ว่างไหม ตอบได้ไหม
แบบนี้เขาไม่เรียกว่ามอบหมายหรอกครับ
เพราะมอบหมายแล้วไม่มา
ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบ
ขอฝากท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย

นี่ปรากฏการณ์แบบนี้มันมีไม่บ่อยหรอกครับ

กับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย

จะเป็นประธานสภาหรือรองประธานสภาเป็นพวกเดียวกัน
คืออยู่ในซีกเดียวกัน
คือซีกรัฐบาลด้วยกัน
รองประธานสภาสุชาติเนี่ย
เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐ

แกนนำที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์
เป็นนายกตั้งแต่ปีหกสอง
ถ้าไม่เหลืออดก็ไม่เกิดเหตุอย่างที่ปรากฏ
ฉะนั้นการเป็นนายกยาวถึงแปดปีปีที่แปด
แทนที่จะมีบารมีมาก
กลับได้รับความเกรงใจน้อยลง
นี่ในสภายัตติก็เดือด
เตรียมรับคำอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้น

นอกสภาก็รุ่มร้อน
เพราะว่าวันนี้จะมีกลุ่มผู้ชุมนุม
เขาจะถือเลิกวันนี้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน

เป็นวันนัดหมายชุมนุมเชิงสัญลักษณ์
สุดท้ายก็จะจบลงด้วยบรรยากาศขับไล่นายกเหมือนกัน
ในสภาเขาก็จะอภิปรายขับไล่
นอกสภาเขาก็ชุมนุมขับไล่
แล้วไหนจะปัญหาเรื่องวิกฤตด้านพลังงานและน้ำมัน

ท้าทายฝีมือการเป็นผู้นำรัฐบาล

มันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาด้วยความงงงอีกเรื่องหนึ่งคือ

นายกเซ็นตั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงครับ
ผลเอกสุพธมาลานิยม
ให้เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องความมั่นคงด้านพลังงานและอาหาร

คนก็ถามกันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายอย่างสภาพัฒน์

หรืออย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจอื่นล่ะ
ไปอยู่ไหนท่านเอาไปไว้ไหน

มันก็จะเป็นประเด็นนะครับ
ท่านลองฟังอธิบายคำอธิบายจาก
เลขาธิการสภาความมั่นคง
คือผลเอกสุพศมาลานิยม

คนอาจจะสงสัยว่า

มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง

ว่าในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการเตรียมความพร้อมแห่งชาติ
นี่เราก็เพิ่งได้ยินประโยคนี้
ประธานคณะกรรมการเตรียมความพร้อมแห่งชาติ
ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดเป็นประเด็นอะไรที่กระทบกับความมั่นคง
คณะกรรมการชุดนี้สามารถหยิบยกขึ้นมาดำเนินการได้
และทำข้อเสนอให้รัฐบาล
คนเขาก็เลยบอกว่าทหารทำได้ทุกอย่าง

นายกก็มอบหมายให้เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ทั้งคนก่อนและคนปัจจุบัน

ก็มาคุมเรื่องข้าวยากหมากแพงเรื่องน้ำมันแพง ประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอีก
ในจากนี้ไปคอยดูเถอะว่าจะเป็นประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่ง คำถามก็คือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะว่ายังไง
กระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานสภาพัฒน์ ถึงเขาไม่แสดงท่าทีว่า เขาไม่ขัดข้อง
แต่การที่จะให้เลขาธิการสภาความมั่นคงมาคุมเรื่องวิกฤตน้ำมันแพง
วิกฤตเรื่องข้าวยากหมากแพงมันแปลกครับ เอาละก็ทิ้งประเด็นไว้แค่นี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคุณนะตั้งกระทู้แต่ไม่มีใครตอบโดนเทซะงั้นนะครับ